คุณผู้ชมคะเราเคยนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิง

ทุกวันนี้เธอต้องรับภาระในการเลี้ยงดูลูกชายวัยขวบเศษเพียงคนเดียว

แล้วชีวิตเธอยากลำบากมาก
พอเรานำเสนอเรื่องนี้ไปคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
มีคนดูรถปลดทุกข์โทรศัพท์ติดต่อมา
ซึ่งคนดูคนนี้เขาป่วยติดเตียงเป็นอมพลึกมายี่สิบกว่าปี
บอกว่าจะสละดวงตาข้างหนึ่งให้กับผู้หญิงคนนี้
ทั้งที่ทั้งคู่ไม่ได้เป็นญาติกัน

เมื่อทั้งคู่ได้โทรศัพท์วีดีโอคอลคุยกัน
วินาทีนั้นจะเป็นยังไงไปดูภาพนี้ก่อนค่ะ
ลุงเสียทั้งการเดินสูญเสียทั้งการเดินได้เราจะมาสูญเสียดวงตาอีก อ่าได้ แต่ว่าไปแล้วก็ต้องทำใจ ค่ะ ลุงทำใจได้แล้วจริงๆเหรอคะ ได้ได้ได้ได้ได้ ลุงเห็นหนูคนเดียว
เห็นลุงหนูได้ยินแค่เสียง

ทำไมลุงเป็นคนใจดีขนาดนี้
คงไม่นานนี่แหละ คงจะสัก

แล้วลุงไม่กลัวเหรอคะ แล้ว
ลุงจะเป็นยังไงบ้างคะ

กันลุงทำงานไม่ได้เดินไม่ได้ ก็นอนได้แต่บนเตียงอย่างเดียว ขนาดนี้ โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ

คิดดูสิเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะ ครับ
แต่คือเขาดูเรื่องราวของกันและกันผ่านทางรายการของเราไง
คุณลุงนี่น้ำใจยิ่งใหญ่มากนะครับ
หัวใจที่ยิ่งใหญ่มากพร้อมที่จะสละดวงตาให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
อยากให้ผู้หญิงคนนี้ได้มองเห็นโลกด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็คือนางสาวสุนิสามุ่งรวยกลางหรือว่าคุณยุ้ย
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ซึ่งคุณยุ้ยเนี่ยมองไม่เห็นนะ ตาบอดทั้งสองข้าง
พอได้วีดีโอคอลแบบนี้เธอก็ร้องไห้ค่ะ
เพราะว่าแม้ได้ยินแค่เสียงของคนใจบุญ
ที่ชื่อว่าคุณพายับรอดเมืองอายุ ห้าสิบเก้า ปีผ่านวิดีโอคอลเนี่ย
เธอก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินของการที่จะเป็นผู้ให้
แล้วคุณลุงก็ให้กำลังใจเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณลุงก็บอกแหละว่าจะสละดวงตาให้หนึ่งข้าง
ตัวคุณยุ้ยเองก็ไม่คิดไงว่าจะมีใครที่ยอมสละดวงตาให้กับตัวคุณยุ้ย
ไม่ใช่ญาติกันไม่เคยรู้จักกัน
ที่สำคัญคุณลุงพายับเองก็เป็นอำมพลึกนอนป่วยติดเตียงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
แต่ว่าหัวใจแข็งแกร่งเหลือเกินสุดประเสริฐเหลือเกิน
ทีนี้เล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องราวชีวิตของคุณยุ้ย
ที่เธอพิการตาบอดทั้งสองข้างมานานเจ็ดปีกว่าแล้วนะ
เป็นผลข้างเคียงมาจากการที่เธอเป็นสาวโรงงาน

หลังจากนั้นด้วยแสงเหล็กอะไรต่างมันส่งผลให้เธอมีปัญหาเกี่ยวกับจอประสาทตา
แล้วเธอก็ไม่มีเงินที่จะไปรักษาต่อ
ท้ายที่สุดแล้วเธอสูญเสียการมองเห็นทั้งสองข้าง

ใช่ค่ะเท่านั้นไม่พอนะสามีก็หนีไปบวช
ทำให้เธอต้องดูแลลูกชายวัยขวบเศษเพียงลำพัง
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือที่พักที่เธออยู่ทุกวันนี้
เป็นสังกษีเก่าแล้วเธอใช้ชีวิตยากลำบากนะคะ
มื้อกินมื้อบางครั้งเธอบอกว่าเคยคิดนะ
ไม่อยากจะมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
แต่ทุกวันนี้ก็ยังสงสารลูกอยู่นะคะ
พอเรื่องราวของเธอถูกนำเสนอผ่านรถปลดทุกข์
มีคนบริจาคเงินมาให้เธอเยอะมากเลยนะหนึ่งล้านสี่แสนบาท

ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคุณลุงพายับรอดเมือง
นี่แหละเป็นชาวบ้านหนองว่าที่อำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเซานะคะ
คุณลุงพายับเองก็เป็นอำมพลึกป่วยติดเตียงเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ก็ดูข่าวจากรถปลดทุกข์โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก เนี่ยแหละ ครับ
บอกมาว่าโอ้โหเห็นรถปลดทุกข์มีน้ำใจแบบนี้เออมีเป็นสื่อกลางในการนำเสนอแบบนี้
คุณลุงพายับก็บอกว่าอยากจะบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ย
หลังจากนั้นก็โทรสายตรงไปหาคุณยุ้ยบอกว่าจะบริจาคดวงตาให้
จะได้มามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งจะได้ทำงานเลี้ยงลูกด้วย
ที่สำคัญคุณยุ้ยจะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นภาระของคนอื่น
พอคุณยุ้ยรู้แบบนี้เธอก็บอกว่าโอ้โหมันทำให้หัวใจเธอพองโต
เพราะว่าเธอจะกลับมามองเห็นโลกใบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งแม้จะเห็นแค่ข้างเดียวก็ตาม
แล้วเธอบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าเธอกลับมามองเห็นเนี่ย
เธอจะเดินทางไปกราบคุณลุงถึงที่บ้านเลยค่ะ อยากจะไปตอบแทนบุญคุณท่าน ค่ะ ถ้ามองเห็นแล้ว อยากเป็นกำลังใจให้
ต่อไป ถึงแม้ลุงจะไม่มีใคร แต่อย่างน้อยถ้าหนูมองเห็นลุงก็มีหนูอีกคนนะคะ ทีนี้คุณผู้ชม ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราเนี่ยนะคะครับ
ก็ไปที่บ้านของคุณลุงพายับอยู่ที่ตำบลบ้านซ่องที่อำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเศร้า พอไปถึงก็เจอเนี่ยค่ะ ครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ริมถนนสายบ้านหนองตารอดลำมหาชัย
ก็เจอคุณลุงพายับอยู่ในแบบนี้คืออยู่ในชุดกางเกงขาสั้น
ไม่ได้สวมเสื้อนอนอยู่บนเตียงทีนี้พอคุณลุงพายับหันมามองอ้าว
นักข่าวมาก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคุณลุงพายัพก็หยิบเสื้อแขนสั้นมาสวม
ทีนี้ก็ลุกขึ้นมาจากเตียงใช้วอคเกอร์เนี่ยพยุงตัวเองเดินออกมานั่งที่แคร่หน้าบ้าน
แล้วก็คุยกับทีมข่าวแบบเป็นกันเองนะคะ คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ลุงก็มีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างมีครอบครัวมีลูกสามคน
ทีนี้แต่ละคนลูกก็แยกย้ายกันไปทำงานมีครอบครัวหมดนานจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง
ส่วนที่คุณลุงต้องมาป่วยแบบนี้เพราะว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคุณผู้ชม
คุณลุงประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ถามว่าทุกวันนี้คุณลุงอยู่กับใคร
คุณลุงบอกว่ามาอยู่กับหลานสาว
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วที่คุณลุงตัดสินใจ
ว่าจะสละดวงตาหนึ่งข้างให้กับคุณยุ้ยมาจากเหตุผลอะไร
คุณลุงบอกว่าจริงลุงก็คิดมานานแล้วนะ
ว่าจะบริจาคดวงตาข้างที่ดีให้กับคนที่ด้อยโอกาส

ประกอบกับได้ชมรายการรถปลดทุกข์พอดีเลย
แล้วก็เห็นข่าวของคุณยุ้ยว่าโอ้คุณยุ้ยก็อยู่อย่างยากลำบาก
เลยติดต่อไปไปทั้งรายการรถปลดทุกข์
บอกว่าลุงจะบริจาคให้แล้วก็ติดต่อคุณยุ้ยด้วย
หลังจากนั้นก็เลยได้คุยผ่านทางโทรศัพท์กับคุณยุ้ยแล้วก็ร้องไห้นะคะ
เขาก็ยังมีลูกเล็กๆอีกคนนึง อืม ผมเห็นเขาทำผมก็เลยนึกสงสารเออเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ เราก็ยังนอนบนเตียงเราให้เขาข้างขยักไว้ข้างก็ยังพอตักข้าวกินได้อย่างนี้ นึกว่าทำบุญทำกุศลไป เขาได้ข้างเขาก็ยังได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่เขาได้ อืม อืม อืม
เขาก็โทรมาขอบคุณมาอะไรอย่างนี้มาคุยด้วย
แต่ทีนี้มันก็ยังไม่นั่นหรอกเพราะว่ามันต้องรอผลทางหมออีกทีหนึ่ง
ว่าเซลล์ว่าอะไรมันจะเข้ากันได้

ทีนี้ทีมข่าวเองก็ได้สำรวจชีวิตความเป็นอยู่ของคุณลุงพายับด้วยนะคะ
ซึ่งคุณลุงเองก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่ะ
เพราะว่าอะไรอย่างดูสิคะการที่จะเคลื่อนไหวแต่ละที
ดังนั้นสิ่งที่คุณลุงอยากได้เนี่ยนะอยากได้รถสำ รถสำหรับผู้พิการรถวีลแชร์ค่ะบทเลยนะ ครับ
เพราะว่ามือข้างซ้ายของคุณลุงก็ใช้การไม่ได้
แต่ว่าข้างขวายังพอที่จะหยิบจับอะไรได้บ้าง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าได้วิวแชร์ที่เป็นวิวแชร์ไฟฟ้าจะสะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วลุงบอกด้วยนะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเหลือดวงตาข้างเดียวเนี่ย
อย่างน้อยมันก็ถ้าเกิดได้วิวแชร์ขึ้นมาก็ยังช่วยให้คุณลุงไปเข้าห้องน้ำ
หรือว่าทำกิจวัตรประจำวันได้บ้าง
ลุงบอกว่าเหมือนแบ่งดวงตากันคนละข้างนะ
แต่ละคนจะได้ใช้ชีวิตในการมองเห็นได้เหมือนกัน
ใช่ แล้วคนใจบุญแบบนี้ยังไงก็ต้องมีสิ่งดีๆมาตอบแทนนะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดค่ะดรสมศักดิ์ชลาชนช่างผมเจ้าของชลาชนเนี่ยนะ
เป็นชาวฉะเชิงเซาด้วย คือส่งตัวแทนเลยมาถึงบ้านเลย
ให้ดูชีวิตความเป็นอยู่ของคุณลุงพายับ
แล้วก็หลังจากนี้จะได้ดูว่าขาดเหลืออะไรจะช่วยเหลืออะไร
รวมถึงยังยกย่องคุณลุงพายับว่า
คุณลุงพายับเป็นสุดยอดของคนที่มีน้ำใจ
จริงครับเพราะว่าคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอบอก
โอ้โหน้ำใจสุดประเสริฐจริง
ขอให้แข็งแรงดีทั้งคู่ขอให้กำลังใจคนทั้งคู่นะครับ
นี่แหละครับคุณเห็นไหมน้ำจิตน้ำใจ
ใช่อ่านข่าวนี้แล้วก็ร้องไห้เลยนะคะคุณผู้ชม
คือซึ้งกับเหตุการณ์แบบ
ใช่แม้ว่าร่างกายของทั้งสองจะอ่อนล้าอ่อนแรง
แต่หัวใจไม่เคยที่จะอ่อนล้าเลยเข้มแข็งนะฮะ
คุณผู้ชมครับเราช่วยเหลือคนทั้งสองคนนี้กันนะครับ